มีผลสำรวจออกมาบอกว่าช่วงปีใหม่นี้เนี่ย
ประชาชนทั่วประเทศเลยจะมีการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น
แล้วก็มีเงินสะพัดสูงที่สุดเป็นประวัติการเลยนะคะ

โดยศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ก็มีการเปิดเผยผลสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคช่วงปีใหม่
ก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ
ก็พบว่าประชาชนทั่วประเทศจะมีการใช้จ่ายช่วงปีใหม่นี้เนี่ย
ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าสิบ ล้านบาท นะคะ
เพิ่มขึ้นจากจากยอดปีก่อนเนี่ยร้อยละ สองจุดหนึ่ง สูงสุด
ตั้งแต่มีการสำรวจมาในรอบ สิบสาม ปีเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วถ้าเกิดว่ามารวมกับการใช้จ่ายจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล
อย่างช็อปช่วยชาติที่ผ่านมารวมถึงเทศกาลรวมใจเพิ่มสุข

ก็คาดว่าน่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในช่วงเทศกาลปีใหม่
รวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะคะ
ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ หกจุดสี่ ค่ะ
โดยการทำบุญก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ประชาชนจะนำเงินไปใช้จ่าย

ส่วนการใช้จ่ายให้กับคนอื่นซื้อของให้คนอื่น
ก็พบว่ายังคงซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยมากที่สุด
รองลงมาก็จะเป็นพวกกลุ่มสินค้าคงทน
และใช้จ่ายเพื่อการจัดเลี้ยงการสังสรรค์ปาร์ตี้ต่างๆนะคะ
ส่วนทางด้านของนายธนวันธนวัฒน์พลวิชัย
ผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกแบบนี้ค่ะ
เศรษฐกิจที่กำลังจะเริ่มฟื้นตัวตอนนี้
ทำให้เริ่มเห็นการซื้อสินค้าคงทน
แล้วก็สินค้าฟุ่มฟวยเพิ่มมากขึ้นนะคะ

จะมีเม็ดเงินสะพัดสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ
โดยเงินที่นำมาใช้จ่ายเกินครึ่ง

แต่ว่าด้วยบรรยากาศที่คึกคักแบบนี้

และก็คาดการณ์ว่าการจับจ่ายใช้สอย
ก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติได้
ในช่วงของปลายไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ

ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวมาดูกันหน่อยนะคะ

ยังคงเลือกที่จะเที่ยวในประเทศ
เพราะว่าแน่นอนค่าใช้จ่ายเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศ
ก็ถูกกว่ารวมถึงสภาพอากาศอาหารการกินต่างด้วยนะคะ
ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศ
อยู่ที่คนละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบ บาท
แต่มีประชาชนร้อยละ สิบหกจุดห้า

งบประมาณเวลาที่ไปเที่ยวต่างประเทศ
เฉลี่ยคนละประมาณ หกหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท
และนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมการสำรวจก็ยังพบด้วยนะคะว่า

คือห่วงเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุด
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทางไปเฉลิมฉลองนะคะ

คือห่วงเรื่องของบริการขนส่งสาธารณะต่าง

คือบางทีคนออกเดินทางช่วงปีใหม่แบบนี้
แย่งกันกินแย่งกันใช้แย่งกันเที่ยว
แล้วก็การจราจรจะใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าปกติ

ใจเย็นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย
ใช่มีสติระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลด้วยนะคะ
ก็มีความเป็นห่วงออกมาจากหลายภาคส่วนนะคะ